คือมีลูกสาวอาการไข้ขึ้นสูงเหม่อลอย
จนคุณพ่อเนี่ยคิดว่าลูกผีเข้า

ปากดีปากดีปาก

ไป แม่ แม่ มาจิ้มมาจิ้มมาจิ้มมาจิ้มมาจิ้ม แกกับกูอยู่แกกับกูอยู่ไป ไป ไม่ แม่ อุ้ยไอ้นี่
กูไม่ต้องกลัว ป้าหวานกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูป้าลบเลื่อนก็ได้
เออ ตัวเดียวไม่นอน
น้ำหมูมันเร็วตัว
ตบจนหน้าบวมจนด่าร่างทรง

แล้วญาติยังไม่แยกไม่ห้ามอีกเหรอ
นี่คือที่เห็นที่เห็นนั่งนี่นั่งทับหน้าอกเขานะคะ
แล้วเอามือจับแล้วก็ตบตบตบอยู่อย่างนี้ค่ะ
นี่บอกจะเอากับกูเหรอ นี่หมอผีเหรอ เนี่ย
ไม่ต้องสงสารมันกูไม่กลัวแต่มันหน้าบวมแล้วนะ
ให้ค้างไว้สักคืนนึงเดี๋ยวกูพากลับบ้าน
แล้วค่อยพาตัวไปรักษาจะตายไหมคะเนี่ย
นี่คือร่างทรงอากงบอกนี่คือวิธีไล่ผี

น้องผู้หญิงตอนแรกขอร้องหลังด่าเลยค่ะ
ด่าร่างทรงแต่ร่างทรงก็ด่าทีตบทีปากดีปากบอนอยู่แบบเนี้ย

นี่สำนักทรงนะคะ ที่ตำบลอ่าวตงอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง สิบแปด กันยายน

คือเขาบอกน้องมีอาการป่วย

คือก่อนหน้านี้น้องเป็นไข้อยู่สามวันเหมือลอยจำใครในบ้านไม่ได้

อหาหมอก่อนพาหาหมอก่อน

เนี่ยแล้วพอไปถึง
ไปถึงเป็นยังไงเจอร่างทรงอากง

ร่างทรงอากงอะอากงไปโกรธใครมาเนี่ย

เออไม่หมูไม่ฟังไม่อะไรเลยอะ

นี่กลับมาถึงบ้านนอกจากอาการจะไม่หายแล้วนะคะพี่อุ๋ย
หน้านี่ปูดบวมไปหมดตามตัวมีแต่รอยช้ำรอยเขียว
เลือดออกบางจุดกินข้าวกินน้ำไม่ได้เลย

แล้วทำยังไง พาส่งรักษาโรงพยาบาลวังวิเศษค่ะ
นั่นไง กว่าจะส่งโรงพยาบาลได้
นี่ต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลศูนย์ตรังนะคะ
เพราะว่าคือเครื่องมือต้องครบกว่าแปลว่าอาการหนักนะ
ครอบครัวไปแจ้งความสพวังวิเศษแล้ว
บอกรับไม่ได้กับพฤติกรรมร่างทรงค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราไปที่สารเจ้าในพื้นที่อ่าวตรงนี่แหละ
สถานที่เกิดเหตุไปถึงเนี่ยเจอพ่อของน้องผู้หญิงคนนี้

มีผู้ใหญ่บ้านประหลัดอำเภอและญาติของร่างทรงไม่ต่ำกว่าสิบคน
ไหนไหนคนกลางนี่ใช่ไหมถอดเสื้อนี่ใช่ไหม

มีประหลัดมีผู้ใหญ่
มีร่างทรงญาติร่างทรงอากงด้วย
อยู่มีผู้ชายสวมเสื้อสีดำคนนึงไม่รู้เป็นใคร

ผู้สื่อข่าวเราก็เลยขับรถออกไปจอดรอที่
ถนนสาธารณะบริเวณหน้าสรรเจ้า
ก็ถูกลูกสาวของร่างทรงสองคนเดินมาไล่อีก
บอกออกไปไกลกว่านี้อีกออกไปให้ห่างสรรเจ้าเลย

ใช่ค่ะแต่เราก็ได้คุยกับพ่อของน้องที่ถูกตบเมื่อกี้นะคะ
บอกว่าได้รับการติดต่อจากตัวแทนคู่กรณี
ให้ไปพูดคุยปรับความเข้าใจค่ะ
คู่กรณีพยายามเสนอเงินเยียวยาให้เรื่องจบ
แต่พ่อบอกลูกสาวพ่ออาการยังไม่ดีขึ้นเลย

แล้วคุยกันในเครือญาติก่อนแล้วพ่อจะตัดสินใจไม่เป็นตัวของตัวเอง ก็เจ็บตีหน้าเจ็บตีโก้ตีเขาขึ้นเยียบนะครับ แล้วก็เจ็บตีหลัง ก็กินอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ามันเจ็บกลืนไม่ได้น้ำไหลตัวเองก็ยังกลืนไม่ได้เลยลุงชาติก็เลยว่า ก็เวลากินแล้ว
คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มานะคะว่าโอ้โหดูคลิปแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่าผีเข้าน้องผู้หญิงหรือเข้าอากงกันในร่างทรงอากงกันแน่
คือถ้าจะบอกว่าก็พามาเองเนี่ย

เขาพาให้มาตบมาตีเขานะฮะ

จะขอให้เงินชดใช้เป็นการเยียวยา
แต่ญาติเขาบอกไม่รู้คนของเขาจะเป็นยังไง

จะหนักจะหนาขนาดไหนไม่รู้เขาบอกยังไม่เอายังไม่คุยด้วย
จากการตรวจสอบเห็นบอกว่าสารเจ้าแห่งนี้
ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับอำเภอวังวิเศษด้วยนะคะ
แต่หลังจากนั้นมีการสำรวจโรงพระในพื้นที่
แล้วก็เชิญตัวแทนสารเจ้ามาร่วมปรึกษาหารือแนวทาง
รวมถึงแนวทางการปฏิบัติเลยขออนุญาตด้วย
คืออันนี้ไม่รู้ว่าจะต้องเข้าข่ายกฎหมายข้อไหนบ้าง
นี่ถ้าเกิดสมมุติอัฐาเป็นความรู้
ถ้าเกิดเขาแจ้งแบบทำร้ายร่างกายอย่างนี้แจ้งได้ไหมพี่อุ๋ย

ทำร้ายร่างกายใช่ไหม แล้วคือมันจะยังไง ถูกต้อง
ถ้าเขาบอกว่าเอาก็เป็นคนพามาให้รักษาเอง

คือเขาพามาให้รักษามามาไล่ผี
คือวิธีรักษาเป็นอย่างนี้มันใช่หรือเปล่า
ถ้าเขารู้ว่าวิธีรักษาเป็นอย่างนี้เขาจะพามาหรือเปล่า

คนที่เขาเจ็บเขาก็ร้องอยู่ร้องอยู่บอกให้หยุดให้หยุด
เข้าอะไรเขายังจำพ่อจำแม่จำคนที่พามาแล้วยังเรียกชื่อถูก

เอ้าถ้าคนในครอบครัวป่วยพาหาหมอก่อนนะคะ
ขอร้องจริงอย่าเพิ่งพามาหาหมอผีเลย